คดีของคุณแตงโมนะคะ
วันนี้ปกับโรเบิร์ตเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าสารมีคำพิพากษาตัดสินคดีแล้วนะคะ
เบื้องต้นรับโทษจำคุกและปรับ
แต่ว่าเนื่องจากมีการจ่ายเยียวยา
ก็จึงได้รับการรอลงอาญาค่ะ
เมื่อเช้านี้ค่ะนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
หรือว่าในปอนะคะก็มาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ปอก็แต่งกายอย่างที่เราเห็นล่ะค่ะ

นายภัยบูลตรีกาญจนานันท์มาด้วยเหมือนกัน
ก็สวมเสื้อเชิดทับด้วยสูตรสีเทา
สีหน้าไร้ความกังวลนะคะ
มีทักทายนักข่าวด้วยนะคะ
ส่วนคุณแม่คุณพนิดาศิรยุทธโยธินนะคะ
ก็มากับทนายความส่วนตัว
ก็ทักทายนักข่าวก่อนที่จะขึ้นไป
ฟังการพิจารณาคดีของศาลเหมือนกันนะคะ
จนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงค่ะ
คุณแม่นะคะปอแล้วก็โรเบิร์ต

ผู้สื่อข่าวบอกสีหน้ายิ้มแย้มนะคะ
เนี่ยค่ะนี่ตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดินลงมา

สารมีคำพิพากษาในคดีแตงโม

เมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หก
ซึ่งปเป็นจำเลยที่หนึ่งและโรเบิร์ตเป็นจำเลยที่สอง
ก็คือว่าปมีความผิดตามคำฟ้อง
สั่งจำคุก ห้า ปี แปด เดือนปรับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท
แต่เนื่องจากจำเลยมีเจตนาจ่ายค่าชดเชย

ปรับเป็นเงินหกหมื่นสี่พันบาท
และให้รอการลงโทษสามปี
แล้วก็รายงานตัวบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมค่ะ

สารสั่งจำคุกสี่ปีสี่เดือนปรับหนึ่งแสนแปดพันบาท

จึงลดโทษเป็นจำคุกสองปีสองเดือน

และบำเพ็ญประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งทั้งสองคนก็น้อมรับในคำตัดสินของศาล
และบอกว่าเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอด

ที่ให้อภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็ผมเชื่อมั่นในความยุติธรรมนะครับ
แล้วก็ให้ยอมรับนะครับ
กับคำตัดสินของท่านผู้พิพากษานะครับ
ผมเชื่อว่าท่านมีดุลพินิษฐ์
แล้วก็มีหลักเกณฑ์นะครับ
วันนี้เราน้อมรับคำตัดสินของท่านครับ

ที่ ให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เอ็นดูนะครับ
แล้วก็มอบความรักให้จริงนะครับ
จนทำให้จุดจบของเรื่องนี้มาถึงตรงจุดนี้ได้นะครับ
ขณะที่คุณแม่พนิดานะคะ
วันนี้ก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกพอใจในคำตัดสิน

แล้วนึกถึงลูกสาวให้ช่วยดนใจ

ทิศทางที่ได้รับความเป็นธรรมทุกฝ่าย
วันนี้มาขึ้นศาลก็มั่นใจว่าจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นจริงอย่างที่หวังค่ะ
คุณแม่ก็บอกน้องว่าวันนี้ขอให้น้องเนี่ยคือจุดทูปนะคะ
ขอให้น้องมาดนใจท่านศาล
ให้ตัดสินในคดีนี้ด้วยความยุติธรรม
ก็ออกมาแบบนี้จริงๆ
ทางด้านทนายความและที่ปรึกษากฎหมายของคุณแม่นะคะ
ก็บอกว่าส่วนคดีของปอและโรเบิร์ตนั้น

เนื่องจากคดีถือเป็นที่สิ้นสุด
ซึ่งจำเลยและผู้เสียหายก็เข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ
ส่วนคดีของกระติกแซนจ๊อปและทนายเอ็ม
สารนัดสืบพยานวันที่ ยี่สิบเก้า
มิถุนายนนี้ก็ยังคงดำเนินการ
ตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
ส่วนจะมีการเจรจากลายเกลี่ยหรือไม่
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการค่ะ